ตกลืมตาไม่ขึ้นออกมาถ่ายไม่ได้เลย

นี่ทั่วไทยเลยนะ ประเวศลาดกระบัง สุขุมวิทอันนี้แถวบ้านผมเลยทองหล่อปุณณวิถีอะไรเพียบเลยครับไปดูประครับ
เวศก่อนประเวศนี่ซอยเฉลิมพระเกียรติหกสิบเจ็ดครับ โอ้โหนี่แทบจะไม่ใช่รถแล้ว เออท่วมหนักนี่เกินครึ่งล้อและเกือบมิดล้อ
แล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนผู้คนในซอยด้วยฮะ
แถวนั้นคนที่อยู่ในซอยเนี่ยไม่แน่ใจว่า
เช้านี้น้ำจะลดลงหรือยังนะครับ

เพราะระดับน้ำเมื่อคืนยังสูงอยู่เลย
ส่วนที่ลาดกระบังครับ ลาดกระบังเนี่ยท่วมเกือบหัวเข่านะ
นี่โอ้มันจะน้ำกัดเท้านะเนี่ย

ต้องขับอยู่เลนริมเกาะกลางอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมฮะเออต้องชิดกลางๆเลยนะ

เข้ามาในเมืองหน่อยครับโดยเฉพาะเส้นสุขุมวิทนี่แหละ
ไม่ต่างกันเลยครับนี่สุขุมวิทนะคุณผู้ชม
น้ำท่วมเลยฟุตปาดขึ้นมาครับแทบไม่เห็นเลยว่าตรงไหนฟุตปาดตรงไหนถนน
เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันสูงบางช่วงนี้ไหลเข้าท่วมร้านแถวนั้นด้วย
บางร้านก็ต้องเอากระสอบทรายมากั้นไว้ก่อนกั้นไม่ให้น้ำเข้าร้านครับ
ส่วนการจราจรก็ติดขัดหนักเลยเส้นสุขุมวิทเมื่อวานนี้หลายคนบ่นกัน
วิ่งได้เฉพาะเลนริมเกาะกลางอย่างเดียวเหมือนกัน
ส่วนอันนี้ใกล้บ้านเก่าผมฮะร้อยหนึ่งทับหนึ่งสุขุมวิทครับ อ่า
แถวปุณณวิถีอุดมศุกร์เนี่ยน้ำท่วมสูงมากครับรถ
ทั้งรถทั้งน้ำนี่ก็โอ้โหต้องสู้กันไปแบบนี้เลยฮะ
รถเนี่ยวิ่งได้แต่เลนขวาสุด สองเลนซ้ายก็ท่วมสูง
รถเล็กนี่ลำบากอย่าฝืนเลยไปดูในทองหล่อ
ในทองหล่อนี่เขาเรียกทะเลทองหล่อแล้วนะพี่เบิร์ต
ฝนก็ตกหนักครับน้ำท่วมสูงเกือบมิดล้อรถเลย
ถ้าไม่เห็นฟุตปาดนี่แทบจะเหมือนกันทุกโซนเลยนะ โอ้
โอ้โห แล้วบางคันน่ะ รถสปอร์ตอย่างเงี้ย
เรียบร้อย อืม เรียบร้อยสิ ดูแล้วเหมือนทะเลครับ
จากน้ำท่วมแล้วไปดูมิติใหม่ของการนั่งรถไฟฟ้า
น้ำรั่วโอ้โหนี่ไปยืนตรงรอยต่อระหว่าง
มันรั่วลงมา ระหว่างระหว่างตู้โดยสารเนี่ยนะ โอ้โห ลงไปอย่างนี้เลยเหรอใช่ฮะ โอ้โห
ยืนไปก็ต้องหลบน้ำฝนไปครับ คือเชื่อว่าน้ำท่วมเมื่อคืนนี้ ครับ
พอมาเช้านี้บางจุดน้ำน่าจะระบายไปแล้วล่ะ
แต่บางจุดอาจจะยังสูงอยู่ก็น่าจะกระทบกับการจราจรในช่วงเช้า
ในช่วงรัชอาวนะช่วง นาทีเร่งด่วนแบบนี้อืม
หวังว่ามันจะไม่มีฝนตกมาซ้ำในเช้านี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยไปทำงานสาย
แต่พี่ดาวบอกว่าอะไรนะคะ พี่ดาวบอกว่าอะไรนะคะ อะไรนะ
พี่ดาวบอกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ ร้อยละนี่ไง